สวัสดีครับ เดินทางมาถึงกลางสัปดาห์แล้วนะครับ และอย่างที่คาดการเอาไว้เรื่องของสถานการณ์ความร้อนที่มีการคาดการณ์ว่าตลอดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยที่จะมาช่วยดับร้อนอย่างฝนเนี่ย

แบบนี้เนี่ยนะครับจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ก็อาจจะทะลุ สี่สิบ องศา ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ